กติภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ ชาวบ้านในพื้นที่หมู่ที่ สาม อำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาออกมาโวยค่ะ
หลังจากผักตบชวาขึ้นเต็มคลองพายเรือออกไปหาปลาไม่ได้น้ำเน่าเสียแล้วก็ปลาทยอยตายอย่างต่อเนื่อง
ร้องเรียนไปหลายหนแต่ว่าไม่ได้รับการแก้ไขนะคะ
ที่บริเวณคลองคูขุดในพื้นที่หมู่ที่สามตำบลคูขุดอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาค่ะชาวบ้านเดือดร้อนอย่างหนัก
เนื่องจากว่า สามถึงสี่ คลองในพื้นที่ ซึ่งมีระยะทางประมาณ สามถึงหก กิโลเมตรนะคะ อ่วมเต็มไปด้วยผักตบชวาวัชพืชหนาแน่นทั้งคลอง
อีกทั้งมีการกีดขวางทางน้ำค่ะทำให้ชาวบ้านหลายร้อยหลังคาเรือนได้รับความเดือดร้อนนะคะ
โดยเฉพาะชาวบ้านที่ทำอาชีพประมงที่ต้องมีการแล่นเรือผ่านคลองตรงนี้ค่ะ
ออกไปหาปลาเป็นอาชีพหลักก็เดินทางลำบากนะคะ
อย่างเช่นนางสุนาวัย สี่สิบเจ็ด ปีชาวบ้านหมู่ที่สามบอกว่าผักตบชวาวัชพืชในคลองเนี่ยทำให้ไม่สามารถที่จะนำเรือออกไปทะเลสาบสงขลาได้
บางวันต้องมีการแล่นเรือไปด้วยความทุลักทุเลต่าง
นอกจากนี้นะคะผักตบชาวายังถือว่าเป็นการกีดขวางทางระบายน้ำในคลองค่ะ
ทำให้น้ำไม่ไหลเวียนจนเกิดการน้ำเน่าเสียปลาตายออกซิเจนไม่มี
และล่าสุดนะคะถ้ามีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
น้ำก็จะเกิดการทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนของชาวบ้าน
พื้นที่เกษตรเสียหายอีกด้วยนะคะ
นี่คือทุกชาวบ้านแล้วก็กลายเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะ